มาดูกันต่อนะคะพี่บุ๋มตีรัก

จากอเมริกามาคอนเสิร์ตใหญ่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้

ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ จีบไม่จีบเนี่ยพี่โน่ไม่เห็นบอกเลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรดีอันเนี้ยพี่คิดว่าหนูต้องถาม
นีโน่ละกันนะอะไรอย่างเงี้ยว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะแล้ว
ก็อย่างที่เขาบอกอย่างที่นีโน่บอกว่า

พี่มีแฟน เขายังโสด
เวลาเขาโสดพี่ก็มีแฟนอะไรอย่างนี้

ก็สมัยนี้ก็เขาก็เรียกคู่จิ้นแล้วกันนะคะ

ตอนนี้ไม่เหงาแล้วแหละมีเพื่อนซี